อบตมหาสนุกอาทิตย์นี้มาสนุกสนานกับโจ๊กโซคูที่ แลลลี่ ล้อตะโนด ล้อโตโน พบภารกิจอันหนักอึ้งที่ทำให้แขกรับ
สนุกทุกที่ทั่วไทยสู้กันทุกวัยสามัคคียกตำบล
วันอาทิตย์นี้สี่โมงเย็นครับพ่อแม่พี่น้อง